บุรีเกิดเหตุการณ์หึงแล้วโหดอีกแล้วนะคะ
หึงเมียค่ะสุดท้ายคว้าคมแฝดมาด้ามขวาน
ตีเมียจนตายเลยค่ะเป็นเหตุการณ์ผัวเมียคู่หนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเป็นคนงานก่อสร้างหลังเลิกงานเสร็จปุ๊บ
ชวนกันมามานั่งดื่มกินกันที่นี่แหละค่ะ
เพื่อนกลับเสร็จปุ๊บผัวเมียคู่นี้เขาทะเลาะกัน

เกิดอาการหึงเสร็จปุ๊บฝ่ายผัวค่ะ
ไปไปคว้าคมแฝกเนี่ยมาตีเมียจนกระทั่งตายค่ะ
บ้านแบบนี้แล้วตอนตายนะยังไม่รู้เลยว่าเมียตัวเองตาย
นอนกับศพอยู่ใกล้สว่างแล้วค่ะ
สุดท้ายพอรู้ว่าเมียตายขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพนม่วงลบบุรี
ก็ต้องลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านในตำบลยางโทน

พอไปถึงไปพบศพผู้ตายก็คือ
นางนันพัฒน์อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวลบบุรี

สภาพศพตอนที่ตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม
ปรากฏว่าถูกของแข็งตีที่บริเวณกกหูด้านซ้าย
กระโหลกศีรษะแตกที่ปลายคางขอบตาซ้ายหน้าผาก
มีรอยเขียวช้ำน่าจะโดนซ้อมก่อน
พอโดนซ้อมเสร็จปุ๊บผัวเนี่ยไปคว้าคมแฝกมาตีเมียนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุ

แล้วก็มีคมแฝกหนึ่งอันขวานอีกหนึ่งอันตกอยู่
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้จากการสอบปากคำสอบถามนางสำเนียง
อายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นแม่ของคนร้าย
เล่าบอกว่าตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานแล้ว
ลูกชายก็คือนายวัญชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
รวมถึงลูกสะพ้ายก็คือผู้ตาย
เดินทางกลับมาจากการทำงานก่อสร้าง
มีเพื่อนๆของลูกชายเนี่ยตามมาดื่มกินเหล้ากันด้วย จนกระทั่งดื่มได้ที่แล้วแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจนตอนค่ำทุกคนเนี่ยแยกย้ายกลับออกจากวงเล่าหลังจากนั้นจู่ๆได้ยินเสียงทั้งคู่ผัวเมียคู่นี้ ทะเลาะกันค่ะทะเลาะกันอย่างหนักเลยนะ ตอนนั้นคุณสำเนียงบอกว่าก็ไม่ได้เค่ะ อะใจอะไรอะเพราะว่าทะเลาะกันจนมันเป็นปกติไปแล้วอะค่ะเพราะว่าลูกชายเนี่ยพอดื่มเหล้าแล้วก็จะมีการอย่างเงี้ยทะเลาะกับเมีย แต่สักพักหนึ่ง
เสียงเนี่ยมันเงียบหายไปคิดว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะหลับแล้วจนกระทั่งสักประมาณตีสี่จู่ๆได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับออกไปจากบ้านจนเวลาล่วงเลยไปจนสายสายแล้วก็ยังไม่เห็นลูกชายเลย ไม่เห็นลูกสะใภ้เลยก็เลยเดินเข้าไปดูในห้องสุดท้ายพบว่าลูกสะใภ้ถูกฆ่าตายซะแล้วค่ะ ห้ามไม่ได้ ห้ามเราก็เจ็บ เขาตีกันบ่อยแต่ที่เราเห็นนะถ้าเขามานะเขาจะตีกันประจำ เขาตีกันบ่อยนะครับ แต่ครั้งนี้
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยสันนิษฐานนะคะว่าขณะที่เกิดเหตุทะเลาะกันฝ่ายคนร้ายก็คือนายวันชัยเนี่ยใช้อาวุธไม้หรือว่าคมแฝกตีผู้ตายเมียตัวเองก็คือนางนันพัฒน์จนสลบแน่นิ่งไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเมียเนี่ยตายแล้ว นอนอยู่กับศพแบบนั้นนะคะจนถึงตีสี่พอตื่นขึ้นมาว่าเจอเนี่ยภรรยาอืมตายแล้วก็เลยเอาละกลัวความผิด ขี่มอเตอร์ไซค์หลบ ค่ะ
หนีไปเลยนะคะตอนนี้ตำรวจพยายามติดตามตัวนายวัญชัยคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ